พิษภัยของยาเสพติดยาบ้าเนี่ยมันบ้าจริง
เพราะว่าหลานคนนี้เสพยาจนหลอนถือมีดเข้าไปปาดคอปู่
เสียชีวิตในบ้านเลยฮะคอเกือบขาดคุณผู้ชม
แม่บอกว่าเอาไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อยู่ไปก็ไม่มีใครปลอดภัยแล้วตอนนี้

บริเวณเพลิงพักในตะบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีไปตรวจสอบ
พบศพนายมงคลมีศรีอายุเจ็ดสิบสองปี

ลำคอถูกของมีคมปาดเกือบขาดนะครับ
ฝ่ามือก็โดนข้อมือก็โดน
แขนก็โดนถูกของมีคมบาดครับ
ว่าจะเกิดจากการต่อสู้กัน
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอภิชาตินารากรนะครับ

เป็นหลานชายแท้ของคนตายนั่นแหละ

แล้ววิ่งหนีวิ่งหนีออกจากบ้านไป
นางมะลินารากรเป็นพี่สาวของผู้ตาย
แล้วก็มีศักดิ์เป็นย่าของคนก่อเหตุ

คนตายเนี่ยบวชสามพันศาเพิ่งจะศึก
นะฮะเนื่องจากมีอาการวิงเวียนท่านออกบินทบาทไม่ได้
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเมื่อวันที่สิบมีนาคมนี้เองฮะ
ปกติก็จะมานอนเล่นตรงที่เกิดเหตุนี่แหละนะครับ
วันเกิดเหตุช่วงเช้าหลานชายเสพยาบ้ามาจนหลอนหลอน
ไปบีบคอปู่ก่อนสองครั้ง

ไปแยกก็ออกจากกันครั้งหนึ่ง

ได้ยินเสียงดังคล้ายมีคนถูกทุบตี

ออกไปดูอีกทีอ้าวปู่ถูกปาดคอตายซะแล้วครับ มันบ้ายา อ๋อติดยาบ่ค่ะ มันเสพมาโดนละไปค่ะ ก็เอาไปปัวเที่ยนึงแล้วก็ว่าไข้ก็กินยาหมอก็ว่าไข้บัด
มันก็ห่างกินตัวบัด มันก็สิขึ้นตัว ท่านกินเหล้าเนี่ยกินยาเนี่ยมันจะปนกันตาขวางใส่คนอย่างสิ ก็เฮ็ดอีก ค่ะ แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับลูกติดยาบ้าจริงๆ

เคยเอาไปบำบัดรักษาปีนึงมาแล้ว

ยาบ้าอีกไม่ยอมทำมาหากิน

กับเพื่อนบ้านไปทั่วทุกคนกลัวครับ

รู้ไหมก่อนจะปาดคอปู่ตายเนี่ย

โหแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง

เธอเสียใจมากแม่นะแม่บอกแม่เสียใจจริง

เพราะตอนนี้โอ้โหอยากให้เข็ดให้หลาบ
หลังเกิดเหตุตำรวจนำกำลังนะครับ
ตามไปจับผู้ก่อเหตุนะครับขณะซ่อนตัวอยู่หน้าบ้านญาติ
ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เจ้าตัวไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืน
แต่ไม่รับสารภาพไม่บอกว่าทำไปเพราะอะไร

แล้วแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาบ้าครับ